คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาทักทายกันนะครับ

สดชื่นแจ่มใสกันหรือยังครับ

ก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปทาน
แต่ว่าขอลัดขั้นตอนอาหารคาวหน่อย

คนขายนี่เขาใส่สูตรผูกไทยมาขายคน
คนเห็นนี่เขาก็เอ๊ะเป็นพนักงานบริษัทหรือเปล่าแต่
จริงแล้วนะคะมาขายไอติมนะครับ
กลายเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ไปแล้วค่ะ
ตอนแรกถ้าดูเผินผมนึกว่า

เหมือนนึกว่ามาหาเสียงนะแต่งตัวเรียบร้อยมาก
ชื่อว่าคุณรุ่งใจงามอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองสุราธานีเป็นพ่อค้าขายไอศกรีมกะทิ
สวมเสื้อสูตรผูกเนคไทยใส่รองเท้าคัชชูหนังเรียบร้อย

และที่สำคัญดูดีมีสไตล์นะ
ก็คุณลุงเขาจัดสีได้ดีนะเสื้อสูทสีเทาเน็กไทสีเทา
เสื้อสีเขียวสะท้อนแสง

ก็ตระเวนขายไปตามสถานที่ต่างๆจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านไปแล้วนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วร้านไอศครีมแบบนี้ก็จะเห็นกันทั่วไปแหละ
แต่ว่า นี่จุดเด่นคนขายซะเลย ครับ
นายรุ่งเล่าว่าหลังจากที่ปลดประจำการจากทหารเกณฑ์ของกองทัพเรือก็ยึดอาชีพ
ขายขนม หวานชนิดต่างๆมาตลอดครับ
ปีก่อนเปลี่ยนความคิด
คิดมาก่อนหน้านี้ขายขนมหวานไง
ก็เลยอยากจะมาขายไอศครีมดูบ้าง
ไอศกรีมมาจากสุราธานีเริ่มขายตั้งแต่แปดโมงเช้าก็ตระเวนไป
รถพ่วงคู่ใจนี้ไปเรื่อย
จุดขายเป็นประจำก็คือที่หน้าที่ว่าการอำเภอกาญจนดิษฐ์
คุณรุ่นเล่าว่าสาเหตุก่อนออกจากบ้านไปขายไอศกรีม
จะต้องใส่สูตรผูกไทยแต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้ทุกวัน
ต้องการให้ลูกค้าเห็นแล้วสบายใจสบายตา

ก็จะเชื่อมั่นในสินค้าที่ขายไง

อันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องนะคะด้านการตลาดนะคะ
ร้านนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้แปดอย่าง

ข้าวเหนียวมันเชื่อมลูกชิดขนมปัง
วุ้นมะพร้าวเยลลี่เฉาก๊วยแล้วก็สับปะรดเชื่อมนะคะ
ราคานี้ไม่แพง ยี่สิบ บาทเท่านั้น
แบบโคน สิบ บาท สร้างรายได้วันละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ชื่อก็แปลกด้วยไอสติม

หรือไม่เรียกกันชื่อเล่นไอติม
คุณลุงมีไอศติม

เออแต่ว่าสิ่งที่สำคัญหาจุดเด่นให้กับร้านค้าของตัวเอง